คุณผู้ชมครับจากเรื่องของการขับรถแน่นอนทุกคนที่มีใบขับขี่

เขาก็ย้ำเสมอว่าขาวแดงคือห้ามจอด ห้ามจอด
ขาวเหลืองจอดได้ชั่วคราว
คำว่าชั่วคราวเนี่ยหลายคนยังเข้าใจผิดว่า
ก็แป๊บนึงลงไปซื้อของแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
คือคำคำเดียวมันแปลได้หลายความหมาย ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะต้องกลับไปอ่านดีว่าคำว่าชั่วคราวตามกฎหมาย

แต่บางคนก็เถียงก็มันจอดแป๊บเดียว

ไปดูเหตุการณ์หนุ่มกรุงเทพไปเที่ยวภูเก็ตไปจอดขาวเหลือง
ตัวเองลงไปซื้อของแป๊บนึงแล้วไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณฟังแล้วแต่นี่คุณ แต่นี่ คุณทิ้งรถอะ นี่มัน ชั่วคราวคือคงต้องบอกว่าตำรวจได้สอนมวย
ว่าถ้าขาวเหลืองมันคือการหยุดชั่วคราว
แต่นั่นหมายความว่าคุณต้องอยู่ในรถเท่านั้น
เตรียมพร้อมหากเกิดกรณีที่จะให้เคลื่อนรถเนี่ยคุณต้องเตรียมพร้อมในการเคลื่อนที่ทันที คนขับต้องห้ามลงจากรถ
คือเมนนิ่งของการจอดชั่วคราว แต่ถ้าคุณจอดปุ๊บแล้วคุณลงจากรถเมื่อไหร่ นั่นคือคุณหลุดจากการครอบครองรถคือคุณไม่ได้จอด ค่ะ
คราวแล้วอันนั้นคือตั้งใจจอดแล้วเพราะคุณลงจากรถคือการทิ้งการครอบครองรถอันนี้มันคือภาษากฎหมาย คือผิดเต็มๆยังไงก็โดนล็อกล้อ ค่ะ อ่าคุณนึกภาพนะคะ เมื่อกี้คุณตำรวจอธิบายอยู่คำหนึ่ง

ก็เหมือนรถเมย์ที่เขามาจอด
ส่งคนอะนั่นแหละค่ะคำว่าชั่วคราว

จอดหรือจอดส่งของมีการขนของ

แล้วบอกว่าให้คลิปมันเล่าเรื่องอย่าหาทำ

ตำรวจจราจรเมืองภูเก็ตเขากำลังอธิบายให้พ่อหนุ่มคนนี้เป็นคนกรุงเทพเนี่ยเขาไปจอดริมฟุตบาท
ไม่รู้เรื่องพอหนุ่มคนนี้ก็โวยวายใส่ตำรวจว่า
ถอดแล้วคือก็ยังมีการตอบว่าอ้างว่า
ก็ผมจอดแป๊บเดียวที่กรุงเทพขาวเหลืองมันจอดได้เลย
นี่มันไม่ใช่ขาวแดงนะครับไปฟังอีกทีนึงนะฮะ
ผมอธิบายฟังแล้วว่าการหยุดกับการจอดอะมันเป็นยังไง ก็ผมจอดแป๊บนึงแต่ที่กรุงเทพเขาจอดกันแป๊บนึงอะได้ ไม่มีปัญหากรุงเทพจอดได้ครับ ถ้า ขาวแดงผมจอดไม่ได้ ขาวแดงจอดไม่ได้ครับ ที่ กรุงเทพนี่ขาวเหลืองอะขาวเหลือง กับขาว แดง ก็ขาว เหลือง นะ
จอดไม่ได้ถูกไหมครับ ขาว แดงจอดไม่ได้ ขาวเหลืองชั่วคราวครับ กรุงเทพนะ จอดได้ อ่า
ขาเหลืองชั่วคราวหยุดหยุดกับจอดนะเป็นยังไงขาวดวงชั่วคราวครับ
อืมนั่นแหละฮะ จริงกฎหมายมันคือต้องข้อเดียวกันเนอะ
จะเป็นกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็ดี
นะฮะตำรวจก็อธิบายอะผมอธิบายให้ฟังแบบนี้อีกครั้งว่า
การจอดรถแล้วทิ้งการครอบครองรถนั่นไม่ใช่การหยุดชั่วคราวนะฮะ
เพราะการหยุดชั่วคราวต้องหมายถึงว่าคุณจอดรับส่งผู้โดยสารรับส่งของจอดทำธุระ
แต่คนขับต้องไม่ทิ้งการครอบครองรถคือคุณต้องนั่งในรถพร้อมขยับได้ทุกเมื่อ
แต่ถ้าคุณทิ้งไปนั่นความหมายเปลี่ยนคือคุณทิ้งการครอบครองรถ
จะไม่ใช่การหยุดรถชั่วคราวทันทีอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับนะฮะ
แน่นอนคุณผู้ชมตำรวจอธิบายแล้วผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่ฟังก็ยังอารมณ์ขึ้นนะฮะ
แล้วก็แน่นอนนะครับก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ตำรวจก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้โดนทุกคันนะฮะ
แต่ที่คันอื่นยังไม่ได้มีการล็อกล้อเพราะว่าเขาเพิ่งจะมา
จอดที่หลังก็ยังไม่ได้ทันเข้าไปจับกลุ่มแต่ทุกคนต้องจบด้วยกันที่ต้องเสียค่าปรับ
สุดท้ายคลิปนี้จบยังไงแฟนสาวของผู้ชายคนนี้
มาเรียกให้ผู้ชายคนนี้ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเป็นอันจบเรื่องไปนะฮะ
แน่นอนชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าคุณตำรวจในคลิปทำถูกแล้ว
แล้วก็แห่ไปซัพพอร์ตตำรวจทั้งหมดเลย
พร้อมระบุด้วยว่าถูกตำรวจสอนมวย
เพราะเส้นขาวเหลืองมันจอดได้ชั่วคราว
หมายถึงจอดรับส่งโดยที่คนขับต้องอยู่ในรถเท่านั้น
ไม่ใช่จอดชั่วคราวและคุณทิ้งรถอันนี้ก็คือผิดกฎหมาย
แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมว่าให้คุณพี่ผู้ชายเนี่ย
ไปศึกษาเรื่องของกฎจราจรเพิ่มเติม
จะได้ไม่ต้องไปเถียงตำรวจทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิดแบบนี้
ผมเชื่อหลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิด
ว่าขาวเหลืองจอดแป๊บเดียวได้โดยที่เราลงจากรถได้
เพราะบางทีการทำโดยความเคยชินเนี่ย
มันเป็นปกติวิสัยไปแล้วว่าเนี่ยฉันทำได้
แต่ทีนี้พอเกิดเหตุกรณีแบบนี้มาก็เป็นกรณีศึกษากันแล้วกัน

บางทีเขาก็ไม่เห็นนะเนอะ ไม่เห็น